ไปดูกันหน่อยเมื่อสักครู่พูดไปแล้วบอกว่าตามไปดูนักร้องท่านนี้
ไม่ใช่ศิลปินแต่อย่างใดนั่นก็คือคุณศรีสุวรรณจันยาค่ะ
ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินไปยื่นแล้วนะคะ
ร้องปปชให้ไปสอบผู้บริหารกรมราชทัณฑ์ค่ะ
เพราะถือว่ามีส่วนช่วยเหลือและเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณชินวัฒน์

หลังจากนายทักษิณต้องโทษจำคุก แปด ปี แต่ไม่ต้องนอนเรือนจำแม้แต่วันเดียว
โดยหลังจากที่ผู้บริหารกรมราชธรรมเนี่ยมีการออกมาแถลง
แล้วก็อนุมัติบอกให้ไปนอนโรงพยาบาลตำรวจ
อ้างว่าอยู่ในกลุ่มเปาะบางมีอายุเกินเจ็ดสิบปี
และมีสี่โรคที่ต้องเฝ้าระวังดูแลโดยแพทย์เฉพาะทาง
คุณศรีสุวรรณมองว่านี่อาจเป็นทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดกัน
เข้าข่ายร่วมกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือไม่
และยังมีเรื่องของทรงผมที่คุณทักษิณไม่ต้องตัด

ขัดต่อระเบียบกรมราชทัณฑ์ที่บังคับใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยี่สิบสี่ สิงหาคมนั่นแหละค่ะ
ส่วนเรื่องอาการของคุณทักษิณนะคะแล้วก็ว่าเอ๊ะมันมีกระแสข่าวว่า
คุณทักษิณไม่ได้อยู่โรงพยาบาลตำรวจแล้ว
คงจะไปพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งใดแห่งหนึ่งหรือเปล่านะคะ

คุณสหการเพชรนรินออกมาให้สัมภาษณ์และยืนยันถึงเรื่องนี้แล้วนะคะว่า
คุณทักษิณชินวัฒน์ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ไม่ได้ย้ายไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนตามที่เป็นกระแสข่าว
แต่ที่ไม่สามารถเผยแพร่ภาพได้เพราะมีกฎหมายคุ้มครองและเป็นสิทธิ์ของนักโทษ
ส่วนขั้นตอนการเยี่ยมที่โรงพยาบาลตำรวจก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กรมราชทัณฑ์กำหนดนะคะ

หลังจากนั้นจะเยี่ยมเนี่ยก็ต้องแจ้งไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพถึงจะเข้าเยี่ยมได้นะคะ
ก็ต้องมีการประเมินอาการว่าจะเข้าสู่สภาวะปกติก็มีแพทย์เนี่ยวินิจฉัยอย่างใกล้ชิด
แล้วก็เวลาเมื่อไหร่ที่จะกลับเข้าเรือนจำอันนี้เป็นอำนาจของผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะ
เรื่องของความปลอดภัยก็จะมีเจ้าหน้าที่เรือนจำสี่คนเฝ้านอกห้องมีตำรวจช่วยด้วยค่ะ
แล้วก็เรื่องของการดูแลเรื่องความปลอดภัยเนี่ยต้องเฝ้าระวังมากกว่าปกติ
เดี๋ยวลองฟังเสียงท่านเสียงรองประหลัดหน่อยค่ะ
อยู่จริงครับอยู่จริงครับแต่ว่าเอาเอาภาพมาเผยแพร่
ผมคิดว่า มันเหมือนกับอยู่ในเรือนจำเราภาพของนักโทษไปเผยแพร่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
การติดต่อสื่อสารก็ ก็ต้องผ่านทางเจ้าหน้าที่ครับ
เวลานี้ต้องผ่านทางเจ้าหน้าที่หรือถ้ามีเหตุอะไรขึ้นมาเจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งญาติ
เพราะญาติไปไปพบไปเยี่ยมไม่ได้นะเวลาห้าวันนี้นะครับ
ผมคิดว่า ถ้าทุกอย่างเนี่ย เราทำไปตามอำนาจหน้าที่แล้วก็ไม่มีการเอื้อประโยชน์แต่ประการใดนะครับ
ไม่มีการเลือกปฏิบัติผมคิดว่าสังคมน่าจะรับได้